นี่เขาบอกว่าขายกันถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนะน้องใบตอง
คือเขาจะแยกเป็นถุงนะเพราะว่าบางทีกิโลกรัมมันแพงเกินไป
ก็จะแยกเป็นถุงอย่างบางถุงก็ราคาห้าสิบบาท

หรือว่าบางทีร้อยบาทก็มีเยอะไปจนถึง๑๕๐บาท
แต่อย่างที่บอกถ้าจะเหมาเป็นกิโลไปเลย
ก็สี่ร้อยบาท ถูกต้องครับแล้วที่เราพาไปดูอยู่ที่นี่
บริเวณริมถนนสายเอเชียแม่สอดริมเมยตำบล
ท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่นั่นเห็ดโคนก็เยอะเพราะว่าเขามีความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
คุณดูมันจะมีรูปลักษณ์ที่มันยาวเป็นก้านยาว
บางดอกมันก็จะบานแล้วแต่ถ้าแบบไอ้ที่ยัง ตูมอยู่ ตูมอยู่
อันนี้ราคาแพงมากที่ยังไม่บานออกมา
เพราะว่ารสชาติมันจะกรุบกรอบแล้วก็อร่อย
เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วไปที่จะนำไปประกอบอาหารนะครับ
บอกเลยว่าที่นี่มีทั้งเห็ดโคนดำหรือว่าเห็ดโคนก้านยาว
คืออย่างที่บอกราคามันสูงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
แล้วที่มันแพงแบบนี้เพราะว่าปีนึง
มันจะออกดอกออกผลมาให้ได้เก็บเกี่ยวกันเนี่ย
ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือในช่วงเดือนนี้นี่แหละ
ก็ทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
ชาวบ้านที่นี่เขาก็ใช้เวลาที่เว้นวักจากการทำงาน
หรือว่าเว้นวักจากการทำเกษตร
มาเก็บเห็ดขายก็ชวนยายฉิมไปเก็บเห็ดนี่แหละครับ

ไปกันเยอะแยะมากมายก็สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม
สร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมที่แถวนั้นนะครับคุณผู้ชม
ก็ถ้าใครเห็นแล้วนะครับ
นึกไม่ออกว่าเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง

ให้ดูภาพและจะเล่าไปให้ฟังด้วย
นี่เลยเห็ดโคนผัดน้ำมันหอยอันนี้เบสิก

หรือว่าจะเป็นเห็ดโคนผัดพริกแกง

เห็ดโคนต้มใบแมงลัก

โอ้โหสารพัดเมนูผมเพิ่มให้อีก อย่าง ค่ะ

ก็คือต้มยำเห็ดโคนขาหมู

ต้มยำใส่เห็ดโคน

คุณแม่ดิฉันยังไม่เคยกินเมนูนี้เลยค่ะ
รบกวนคุณแม่ฝากท้องกับคุณแม่ด้วยได้ไหมคะ
หนึ่งเมนูนะ ที่คุณแม่ทำให้ทาน อะไร

แต่ว่าได้คุณค่าได้ความอร่อยด้วยนะคุณผู้ชม

เคยทานไหมคุณชิสาผมเชื่อว่าที่บ้านนะ
คุณผู้ชมทางบ้านน่าจะมีหลายเมนูที่เกี่ยวข้องกับเห็ดโคน

เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเอาเมนูเกี่ยวกับเห็ดโคนมาฝากเรา

ก็ยินดีว่านอกจากจะขอของขวัญจากเราแล้วเอามาฝากเราบ้างก็ได้
ต้องจริงเนี่ยเห็ดบางคนบอกว่าเห็ดเนี่ยจะเสียง่าย
แต่ก็จะมีวิธีการเก็บก็คือคุณลวกก่อน
ใช่แล้วค่อยเก็บไว้ คือวิธีการไปลวก
หรือบางทีเขาเอาไปดองเกลือเหรอไม่แน่ใจนะ

แล้วก็เวลาจะมาทำอาหารทีก็มาละลายแล้วก็มาทำ

แก้คลื่นไส้อาเจียนลดเสมหะ
แล้วก็บำรุงสุขภาพแล้วก็มีโปรตีนสูง
เป็นโปรตีนเป็นอาหารจากพืชธรรมชาติ
ที่ราคาอาจจะแพงบ้างตามฤดูกาล
แต่ว่าถือว่าคุ้มค่ามากถ้าได้ทานนะคะ
ที่สำคัญอร่อยที่สุด
อร่อยจริงโอ้โหได้ถือว่าในช่วงนี้เป็นฤดูของเห็ดโคนแหละ

ก็ส่งมาบอกกันบ้างก็ได้เหมือนกันนะคะ